คำยอดฮิตเลยสุดปังพลังใบ บีมพลังใบแดดจ๋าบีมมาแล้ว
คนแชร์กันเยอะตั้งแต่ไอ้ใบกระท่อมมันถูกกฎหมาย
คุณผู้ชมนะเหล่าดารงดาราหรือว่าเน็ตไอดอลต่างก็มีการแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะ
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะเกิดจากเจ้าตัวไปถ่ายคลิปนะ
Acting บ้าพลังพร้อมกับโชว์กินใบกระท่อมลงโซเชียลนะคะพี่บีมสรัญยูนี่นะคะก็
บางพฤติกรรมบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาบอกว่าพี่บีมเนี่ยแสดงออกมาจนแบบว่า
แฮสแท็กบีมพลังใบมันติดเทรนด์ทวิตเตอร์
เจ้าตัวก็ออกมาโพสต์คลิปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือบางคนบอกว่าเฮ้ยมันดีดเกินไปหรือเปล่าพี่บีม
คนที่แบบว่ากินใบกระท่อมเพื่อแบบว่าในเรื่องของสุขภาพเรื่องการทำงานเนี่ย
เขาบอกว่ามันไม่ได้ขนาดนี้คุณเวอร์ไปหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยเจอคุณกายรัชนนท์ในงานอีเวนต์ก็ถามถึงประเด็นเกี่ยวกับดราม่าของพี่บีมสรัญยู
ซึ่งตัวคุณกายเองก็ยอมรับนะบอกว่าเป็นคนแนะนำไอเดียนี้นะคะ
ซึ่งตัวกายเองเนี่ยนะเราถามว่าเคยกินไหมใบกระท่อม
คุณกายบอกว่าเขาก็เคยแต่ก็ยอมรับว่ามีบางคลิปที่มันก็เกินความคาดหมายไปเหมือนกันนะ
อย่างที่อย่างคลิปที่เป็นข่าวไปเนี่ยมีการขับรถด้วยหัวเข่าบ้างหรือว่า

หลายคนก็ตักเตือนไปด้วยความเป็นห่วงแหละว่า

ฟังหนุ่มกายกันหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ
ผมอยู่กองหนังกับพี่บีม
แล้วผมเคี้ยวกระท่อมอยู่แล้วเวลามันร้อน
พี่บีมเขาก็ถามผมว่าเออเคี้ยวแล้วมันเป็นยังไง
ผมก็ถามว่าเออเคี้ยวแล้วมันไม่ร้อน

รู้ตัวอีกทีบีมพลังใบมาแล้ว
บีมพลังใบมาแล้ว
คือพี่บีมอะถ้าไม่เคี้ยวกระท่อมอะ

คนโคตรแบบโคตรแบบ energetic อยู่แล้ว

พอมีเคี้ยวกระท่อมเข้าไป
คนก็เลยคิดว่าอ๋อคิดกระท่อมแล้วเป็นแบบนี้

แบบ เราจะได้รู้ว่าขอบเขตของอะไร
แบบการทำอะไรมันยังไง
คนชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้
อย่างที่คุณกายอธิบายไป
ใบกระท่อมเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณดีดขนาดนั้นเนาะ
ซึ่งก็เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่ถ่ายติดรถที่ไม่หยุด
พอเห็นสัญญาณไฟจราจรให้คนข้ามตรงทางม้าลายไง
มันก็เพิ่งเกิดข่าวเศร้าข่าวดราม่ากันมาเนอะ
ที่หมอกระต่ายถูกบิ๊กไบท์ชน
ซึ่งเจ้าตัวก็มองว่าเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่
หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเป็นห่วงกังวลกันอยู่เนี่ย

ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้คือแค่อันที่แบบมันถ่ายเห็นนะครับ
มันมีอีกบ่อยครั้งมากที่มันถ่ายไม่เห็น
คือเราติดเป็นนิสัยในการทำแบบนั้น

เราเปลี่ยนได้เราค่อยเปลี่ยนกันได้

ความเข้มข้นของกฎหมายคืออีกส่วนหนึ่ง

เราจะมาบอกว่ามันทุกคนต้องมีจิตสำนึกจิตสำนึกอะ

แต่ว่ากฎหมายมันมันใช้ได้กับทุกคน
ก็หวังว่าเรื่องนี้จะแบบสะท้อนจิตใจคนให้ได้มากขึ้นนะ

ในการใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ
และในงานเดียวกันนี้ค่ะก็ยังเจอคุณเต้ปิยรัฐด้วยค่ะ
ต่อหลายคนที่พูดถึงเกี่ยวกับการแปลงโฉมตัวเอง
เต้คือเต้ไหนเต้กันตนานะฮะก็
เห็นบอกว่าทั้งหน้าทั้งตัวเนี่ยใช้งบไปกว่าร้อยล้านบาทคุณผู้ชม
แล้วเจ้าตัวบอกว่าควักเงินทำศัยกรรมจริง
ถ้านับย้อนไปตั้งแต่สิบยี่สิบปีที่ดูแลตัวเองนี้นะคะ
จะกี่ร้อยกี่ล้านบาทก็ยอมเพื่อความสวยความเป๊ะความปังของเขานะคะ
ก็รวมแล้วก็เป็นไปได้
ต้องบอกว่าศัลยกรรมแปลว่าอะไรก่อน
คือแปลว่าดูแลตัวเองอะใช่
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ใช้ด้านเดียวเราก็ใช้ด้านอื่นด้วย
เรื่องความสวยก็ต้องมาก่อนนะจ๊ะ
เรื่องความสวยนี้ก็ยอมกันไม่ได้นะจ๊ะ
ความสวยสวยอยู่ไม่ได้ไม่แปลว่าสวยแล้ว สวยอยู่ไม่ได้แปลว่าสวยแล้วนะคะเอาเป็นว่ามีความสุขดูแลตัวเองในวิธีทางไหนก็ทางใครทางมันแล้วแต่สะดวกนะจ๊ะเอองานเดียวนี่ก็ได้หลาย ทางกับอายุเขามากเลยนะหน้าเขายังฉ่ำยังเด้งอยู่เลยต้องเลียนแบบเขามั่งแล้วนะ